ผงกั้นลงแล้วออกไปทำไม
นั่นน่ะนั่นน่ะพลิกลงไปแล้วคนคนเห็นไหมเมื่อกี้

หลังกระบะไหม เออ นอนอยู่แคบหลัง

แตก อ๋อเออถ้างั้นใช่เพราะเราเห็นเหมือนกับออกมาทางหลังกระบะ